กับเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
เป็นความมักง่ายคือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะขี่ย้อนสอนมา
ย้อนสอนนี่ก็ผิด รถกระบะเข้ามาตามทางปกตินะคะ ผิดอยู่แล้วค่ะ
เขาหักหลบหลังจากนั้นในช่วงที่หักหลบไปเกี่ยวกัน
รถจักรยานยนต์ล้มลงนะคะผู้หญิงที่ขี่มาเนี่ยนอนแน่นิ่งหมดสติอยู่กลางถนน
ช่วงนั้นมีรถตามมาพอดีค่ะ เกือบเสียชีวิตเกือบทับ อ่าโอ้โห เป็นไงคะ
ใช้คำว่าเกือบนะคะมันเป็นความหวุดหวิดที่เกิดขึ้นจริงๆ
แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะไม่มักง่ายนะคะสำหรับการขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

เมื่อสักครู่นี้ย้อนสอน แล้วไม่ใช่ย้อนสอนแบบแอบๆด้วยนะคะ ย้อนสอนเลนกลางอะค่ะ ค่ะมาแบบ
ย้อนมายังไงคะเนี่ยดูสิ เนี่ยค่ะ แล้วคนที่เขาหักหลบก็มันหลบไม่พ้นจริงๆ
นิดเดียวอะหมายถึงว่ารถคันที่ตามมาข้างหลังอะคือกลัวจะไปทับอะค่ะ
เพราะตัวเองเนี่ยเกี่ยวแล้วก็ล้มลงหมดสติสิคะนอนหมดสติอยู่กลางถนนนะคะ
และคันที่เขาขับตามมาเขาก็พยายามหักหลบ บุดหวิดจริงนะคะเป็นนาทีชีวิตจริง
นี่ค่ะนิดเดียว ล้อหลังกับศีรษะนี่ห่างกันเป็นนิ้วนะคะห่างระยะห่างนี่น่าจะเป็นนิ้วเท่านั้นเองนะคะ
หลังจากคลิปคลิปนี้แชร์ออกไปนะคะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
ระบุเหตุการณ์ก่อนนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไฟแดงหน้าพระลานจังหวัดสระบุรีในช่วงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
ก็คือเมื่อวานเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองนะคะคลิปคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ในธรรมนองก็คือผลของการที่ไม่ทำตามกฎจราจร ก็คือการย้อนสอนนั่นเอง ค่ะ
กลับรถแม้จะไกลหน่อยแต่ว่าก็ต้องทนเพื่อความปลอดภัยเขาบอกแบบนี้ชาวเน็ตบอกแบบนี้นะคะ
ไม่ควรใช้ชีวิตแบบมักง่ายอันตรายมากบางคนก็บอกโชคดีมากเลยที่รถตามหลังมาเนี่ยหักหลบทัน
ไม่งั้นโดนไปแล้วศีรษะเนี่ยนะคะไม่งั้นน่าจะเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีนี้ค่ะทีมข่าวติดต่อไปที่สภ.หน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะ
ทราบชื่อคนขี่รถจักรยานยนต์แล้วคือนางนิตยาอยู่หาดอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนรถกระบะที่เฉี่ยวชนคนขับ ชื่อว่านายสมนึกชื่นชีพอายุ หกสิบสี่ ปี
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนางนิตยาขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาจริง

ดูน่าจะย้อนมาไกลด้วยเพราะว่าตรงแถวใกล้นั้นมันยังไม่ได้มีที่กลับรถอะไรเลยนะคะ

นั่นน่ะสินะคะคือนางนิตยานี่แหละเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นเนี่ยนอกจากนี้นะคะยังพบว่ามีกลิ่นเหล้าติดตัวนางนิตยาด้วย
ซึ่งตำรวจจะสอบต่อไปว่านางนิตยามีอาการมึนเมาสุราในขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์หรือไม่

ใช่ค่ะ รักษากฎกติการักษากฎจราจรนะคะ
แล้วก็ไม่ดื่มไม่เมาแล้วขับแล้วขี่
ทำให้ครบนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองค่ะ
อยากลดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแหละ

หรือว่าจะปีใหม่นี่ยิ่งรถเยอะก็ยิ่งต้องระวังเป็นสองเท่าเลยนะคะ